ส่วนอาการของโมเมซาร่านะครับหลังจากที่ต้องต่อสู้ในเกม
ล่าสุดนะครับก็มีแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดยืนยันว่าซาร่าต้องพักสองเดือนครับ
ส่วนบรรยากาศนะครับของการฉลองแชมป์เรียลมาริดครับ
เป็นแชมป์มากสุดถึง สิบสาม สมัยก็ชนะลิเวอร์พูลไป สามต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ฉลองแชมป์ก็มากันครบทีมอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ ขึ้นบนรถบัตรสองชั้นเปิดประทุนแห่ถ้วยบิ๊กเอียไปตามถนนในกรุงมาริด
จากนั้นในช่วงค่ำก็มาฉลองกันต่อที่
รังเย่าของตัวเองที่มีแฟนบอล แปดหมื่น คนเข้ามา
ฉลองท่ามกลางแสงสีเสียงอย่างอลังการ
สำคัญครับก็คือการที่แฟนบอล ตะโกนนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เตะทีมชาติประตูเกตนั้นได้ออกมาโพสต์
แสดงความไม่แน่นอนในอนาคตของตัวเอง

เขานั้นมีส่วนทำให้ทางโมเมซาร่าบาดเจ็บที่หัวไหล่
ก็แสดงสปีริตด้วยการทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์นะครับ
มีใจความว่าในเกมฟุตบอลที่มันมีทั้งด้านดีแล้วก็แย่

พวกเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็หวังให้ซาร่านั้นหายกลับมาเร็ว

ซึ่งซาร่าเองเขาก็มีการโพสต์
นะครับบนเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็มั่นใจว่าเขานั้นจะ ไปรัสเซีย
เพื่อเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายให้กับทีมชาติอียิปต์ทันเวลา
แล้วก็จะไม่ทำให้แฟนนะครับที่หนุนหลังเขาเนี่ย
ผิดหวังและจะทำให้แฟนบอลนั้นภาคภูมิใจแหล่งข่าวใกล้ชิดบอกว่าต้องพัก
ประมาณสองเดือนซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่น่าทัน
แต่เชื่อว่าซาร่านั้นสามารถที่จะเรียกความฟิตนะครับ
แล้วก็รักษาอาการบาดเจ็บตรงนี้กลับมาทันครับ ปิดท้ายที่รอริสคาริอูสครับ
ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลที่ถูกมองว่าผิดพลาดถึงสองจังหวะในเกมที่แพ้ให้กับมาดริด
ก็มีการโพสต์แสดงความเสียใจและขอโทษแฟนบอลและก็ยอมรับว่าแม้เกมจะจบไปแล้วนะครับ
หนึ่งวันเข้าวันที่สองวันนี้แต่ตัวเขานั้นก็ยังนอนไม่หลับครับ